พูดถึงลูกของแม่ชมกันบ้างดีกว่าค่ะ
สำหรับลูกสาวตัวจิ๋วน้องแอร์บิเกลนะคะ
ลูกของคุณแม่ชมพู่อารยาคุณผู้ชม

และความเป็นสายแฟร์นี่
ได้แม่มาเต็มค่ะคุณผู้ชมค่ะ

น้องแอบิเกลยังอยู่ในวัยที่กำลังงงโกงอยู่เลย
แต่ก็ต้องมารับบทร่วมเฟรมด้วย
นี้ก็เลยเป็นชุดลายดอกไม้หวานแหววแบบนี้แหละค่ะ

คุณผู้ชมดูโบใหญ่ไปเลยสิคะซิสนี่
เอาให้รู้เลยว่าหนูเนี่ยลูกแม่ชมนะคะ
แต่ว่าเอ็นดูสีหน้าสีตาของน้องไอบิเกลเขาเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ

น้องงงอยู่

ในชุดนอนสีอ่อนหวานแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เครื่องหัวของน้องแอบิเกลนี่แหละค่ะ

เป็นที่คาดผมสีม่วงหน่อย
ผสมสีขาวนิดนิดอ่า

ถ่ายไปถ่ายมาเอ้าเบะซะอย่างนั้นนะ

หน้าคล้ายกับพี่พายุเขาเหมือนกันนะคุณผู้ชม

เห็นโบของน้องแอบิเกลแบบนี้
จัดใหญ่มาสักขนาดนี้รู้เลยนะคุณผู้ชม

ก็ได้จากแม่ชมนี่แหละค่ะเพราะคุณแม่ชมเอง
เขาก็โบใหญ่โบมาเริ่มเทิมแบบนี้

นี่นะจ๊ะโบรักสีดำนะจ๊ะ

สายเลือดแฟชั่นเขาแรงกล้าจริง
รอดูเลยแอร์บิเกลโตขึ้นกว่านี้
รอชมแฟชั่นของน้องแอร์บิเกล

โดนจับแต่งตัวแน่นอนแต่จะจอยไหมอีกเรื่อง โอ้นะคะจาก